ผู้ชมครับที่นครนายกนะครับวันนี้ตอนเช้า
ชาวบ้านถึงกับผงะตกอกตกใจนี่ฮะ

คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้คุณผู้ชมคิดยังไงล่ะคะ

คดีอาทยากรรมทิ้งศพข้างทางมันเยอะมากไงฮะ
บางคนบอกอ้าวนี่ ดูไปดูมา

ตื่นซะแล้วทีแรกคิดว่า
คดี คลุมถุงกันอีกหรือเปล่า

อันนี้ไม่ใช่ถุงดำอันนี้ถุงนี่ใสเชียว

คิดว่าใครมาแบบถูกทำร้ายเสียชีวิต
เอาถุงพลาสติกมาคลุมไว้อย่างนี้
สุดท้ายเนี่ยฮะ พอเข้าไปดูใกล้ใกล้สักพักหนึ่ง
พี่เขาก็ตื่นนะฮะตื่นแล้วก็ออกมาจากถุง
ตอนขยับตัวเจ้าหน้าที่ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน

แล้วกว่าจะขยับตัวก็ใช้เวลาอยู่สักระยะหนึ่ง

นอนอยู่นานอะคือนี่นี่ขึ้นมาแล้ว
ออกมาจากถุงแล้วงงฮะงง
มานั่งอยู่ท้ายรถโอ้โหนี่ครับ

อายุหกสิบสองปีเป็นชาวโคราช
แต่นี่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยที่นครนายกนะครับ
แถวแถวตลาดพรมมณีนะฮะ

แกเนี่ยดื่มเหล้ากับเพื่อนเมื่อคืนนี้
แล้วเพื่อนบอกจะไปส่งที่บ้าน ไปไปมามาเมาทั้งคู่
เพื่อนไปส่งไม่ไหวเลยตัดสินใจ

แวะนอนแถวนี้เลยแถวข้างทาง
ถามว่าเอาแล้วถุงพลาสติกอะค่ะบอกว่าไปเก็บมาจากถังขยะฮะ

กันยุงกับกันฝนนี่บอกกันยุงกับกันฝน
คุณลุงหายใจออกใช่ไหมคะถุงพลาสติกคลุมขนาดนั้นน่ะ

นอนในถุงพลาสติกได้ไงอะครับ

พอเดินมาแล้วเราเรามานอนพักตรงนี้เหรอ

ครับ ผมหาเก็บถุงพลาสติกตามถังขยะ มันถุงอะไรใช่ไหมมันอยู่แถวนี้ยาวๆหรือหมามันคาบมา เอ๊ะสายแล้วก็สายๆหน่อยก็
ก็ลองเอาก้านกล้วยไปจิ้มจิ้มจิ้มแล้วทีนี้คนพวดออกมาป้าก็ตกใจ
เอาไม้ไปจิ้มดูก่อน
ป้าป้าไม่กล้าเข้าไปใกล้เอาไม้จิ้มดูแม่
คือลุงอุทัยนี่กลัวเปียกฝนกลัวยุงกัด

คุณผู้ชมส่งข้อความมาในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว

เมาแล้วเวลาหลับมันหลับแบบไม่รู้เรื่องเนาะ

เอาถุงไปคืนที่ถังขยะ
โอ้โหทางกู้ภัยบอกว่าได้รับแจ้งจากทาง
ตำรวจสพมนครนายกให้มาตรวจสอบหน่อย
หลังจากชาวบ้านเขาแจ้งมาว่ามีคนเนี่ยถูกถุงพลาสติกเนี่ย
คลุมแล้วก็เหมือนกับนอนอยู่ข้างทาง

มาถึงก็นั่นแหละฮะขยับตัวเลย
แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตามที่ได้คุยกันนะครับทุกผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่เขาเอาไปส่งที่ศูนย์พักพิงคนไร้ที่พึ่งของจังหวัดนครนายกนะฮะ